บรรยากาศหน้าห้องอาหารเมธาวลัยสอนแดงในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางด้านหลังของผมตอนนี้นะครับกลุ่มราษฎรเนี่ยได้เข้ามากระชับพื้นที่จนเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าหัวมุมตรงบริเวณปากซอยดำเนินกลางใต้นะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับเป็นที่ชุมนุมของกลุ่มสปปสนะครับ
และได้ยุติการชุมนุมไปเมื่อช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาครับหลังจากที่กลุ่มราษฎรครับได้มาปักหลักกระชับพื้นที่
เรียกได้ว่าตอนนี้ครับเต็มบริเวณวงเวียนอนุสวรีประชาธิปไตยแล้วนะครับ
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาก่อนหน้านี้นะครับ
บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยฝั่งห้องอาหารสอนแดงนะครับ
กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสนำโดยนายจักรพงศ์กลิ่นแก้วนะครับ
แก่นำที่นำมวลชนกลุ่มที่มีแนวคิดปกป้องสถาบันมารวมตัวกัน
เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์การชุมนุมกลุ่มรัศดรนะครับ
และยังมีการเฝ้าระวังหากมีการปราศัยจากช่วงสถาบันนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
และสถานีตำรวจนครบานสำราญราชนะครับที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่
ประชาสัมพันธ์และประกาศออกเครื่องขยายเสียงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝั่งนะครับใช้ความอดทนอดกลั้น
และชุมนุมอยู่ภายใต้กฎหมายครับ
โดยเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมากลุ่มรัศดรนะครับ
กระชับพื้นที่มาจนถึงบริเวณครึ่งอนุสวรีประชาธิปไตย

ทำให้การจราจรบริเวณนี้ต้องปิดไปโดยปริยาย
โดยกลุ่มรัศดรนะครับได้นำรั้วเหล็กมาตั้งเป็นแนวเขต
โดยตำรวจก็นำกลวยจราจรนะครับมากั้นพื้นที่
เพื่อจะแบ่งเขตระหว่างสื่อมวลชนกับกลุ่มมวลชนนะครับ
โดยมีการอาสาของกลุ่มรัศดรคอยดูแลความเรียบร้อยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
ส่วนบริเวณรอบอนุสวรีประชาธิปไตยและเกาะกลางถนนราชดำเนิน
ก่อนหน้านี้นะครับตำรวจได้นำรั้วเหล็กมากั้นกลาง
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝั่งอยู่ใกล้กันเกินไป
เนื่องจากทั้งสองกลุ่มได้มีการตั้งจุดประจันหน้ากัน
โดยมีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับดูแลตรึงกำลังรักษาความเรียบร้อยอยู่บริเวณนี้นะครับ
ป้องกันหากมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีแฝงตัวมาสร้างสถานการณ์และสร้างความวุ่นวายขึ้นครับ
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยครับ
เมื่อมีชายใส่ชุดเกราะ ไทยโบราณนะครับขับรถเอทีวีติดทงสัญลักษณ์และทงชาติไทย
ขับรถวนไปทางฝั่งกลุ่มราศดรนะครับทำให้มีเสียงโหและเสียงตะโกนด่าเกิดขึ้น
และหลังจากขับมาที่หน้าห้องอาหารเมธาวลัยสอนแดนนะครับ
จุดที่กลุ่มสปสอยู่พันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งนะครับ

และชี้แจงว่าการกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสม
เพราะเกรงว่าอาจจะเป็นการแสดงออกในเชิงยั่วยุ
ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดความไม่พอใจ
และจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับ

ทราบชื่อภายหลังคือนายอดุลอิทธิปาธานันนะครับ

ปกป้องสถาบันจากจังหวัดเพชรบุรีครับ

ไม่ได้มีเจตนาจะขับรถไปหรือแสดงออกในทางยั่วยุนะครับเพียงแต่ไปกลับรถซึ่งระหว่างที่
ไปกับรถครับอยู่บริเวณฝั่งกลุ่มราษฎรก็มีของแข็งบางอย่างครับมากระแทกเข้าที่ศีรษะแต่โชคดีที่ตัวเองเนี่ยสวมหมวกกันน็อกไว้พร้อมฝากถึงกลุ่มราษฎรฝั่งนู้นนะครับว่า

ขอให้ทางตำรวจไปว่ากล่าวตักเตือน
เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของนายอดุลกันครับ
วนมาเอาเราก็จะมาเข้าที่ตั้งนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ระหว่างทางนะเราโดนทำร้ายเอาดีกว่า จะมาเข้ากลุ่มนี่ใช่ไหม ทางเจ้าที่เขาเข้าใจว่าเราไปยุยุนะ ทำไมไม่

ทางกลุ่มนะครับไม่ได้มีการทราบมาก่อน

แต่ก็ได้มีการพูดคุยกันหลังจากนั้นแล้วครับว่าขอให้อย่าทำแบบนั้นอีก
ส่วนตัวในวันนี้ครับได้กำชับกับแนวร่วมทั้งหมดว่าอย่าสร้างสถานการณ์ให้ตำรวจเกิดความหนักใจ
และต้องทำงานอย่างหนักพร้อมยืนยันว่าวันนี้จะมาเฝ้าสังเกตการณ์เท่านั้น
และหากไม่มีเหตุการณ์บานปลายก็จะยุติการชุมนุมครับ
สันติแล้วก็พยายามอย่าไปยั่วยุเขาหรือว่าถ้าเขามายั่วยุพยายามนิ่งๆไว้อย่าให้เกิดการปะทะขึ้นครับจริงๆถนนมันก็ยังไม่ได้ปิดนะเขาก็ไปขับวนเพื่อ มีการโบกธงอะไรนิดหน่อยครับแต่ตรงนี้ผมไม่ได้ทราบมาก่อนเพิ่งเขามาเขามาจอดด้านหน้าเราแล้วก็เขาก็ขับไปเลยแล้วก็ไปวนอย่างเงี้ยครับก็ มันก็ไม่ผิดอยู่แล้วเพราะถนนก็ยังไม่ปิด สำหรับการชุมนุมของกลุ่มสปปสก่อนหน้านี้นะครับ
ได้มีการนำป้ายเขียนข้อความเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
พร้อมถือป้ายพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้าในหลวงราชการที่สิบ
เปล่งเสียงทรงพระเจริญอยู่เป็นระยะครับ
สลับกับการขึ้นปลาใสของแก่นำกลุ่ม
ในเรื่องของความกระตันยูรู้คุณแผ่นดิน

และไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมของตัวเองออกนอกแนวรั้วเพื่อป้องกันการปะทะกับกลุ่มราศดรนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
กลุ่มราศดรเนี่ยได้มากระชับพื้นที่อยู่ตรงเต็มพื้นที่ถนนราชดำเนินแล้วนะครับ
ซึ่งมีรายงานมาว่านะครับทางกลุ่มเนี่ยจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังฝั่งสนามหลวงนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ครับก็ได้มีรถซาเล้งสีแดงนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มนะครับ
ปักหลักรออยู่บริเวณสี่แยกคอกวัวนะครับ
ส่วนกลุ่มสปสที่เป็นกลุ่มปกป้องสถาบันนะครับได้มีการนัดหมายกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้
เก้านาฬิกาหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเพื่อไปยื่นจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดครับจากหน้าห้องอาหารเมธาวลัยครับ
ครินทร์ กมุลโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณนะคะคุณครินนะคะอันนี้เป็นจุดบริเวณหน้าเมธาวลัยสอนแดงนะคะ
สำหรับกลุ่มสปปสก็มีการ สลายกลับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ